หนิงปณิตาคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนใช่ไหม
จัดพิธีบวงสวงเนื่องในวันย้ายศักราชใหม่ของไทย

งานนี้พี่หนิงบอกเลยว่าใครที่มีปัญหาเนี่ยที่พี่แจ๊คโดนทักเมื่อกี้

ขอพรที่นี่เลยจะได้รับความโชคดี
วันปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะคุณผู้ชมรีบไปกันเลย
และอย่างที่รู้กันพี่หนิงตัวจริงนะ
ตัวจริงเรื่องสายมูถึงขั้นว่าสร้างพระแม่ธรณีบีบมวยผมมาแล้วนะ
สร้างเอาไว้ที่ไว้บูชาที่วัดไผ่เงินเนี่ยคุณผู้ชม
กาดอกจันทร์ไว้นิดนึงสร้างที่เดียวกันกับพี่วุ้นเส้นแล้วก็พี่นีโน่

ค่ะนอกจากนี้ก็เล่าความฝันถึงพระแม่ธรณีบอกว่า
ท่านเนี่ยนะมาเข้าฝันว่าอยากจะอยู่เบื้องล่าง
อยู่ตรงที่ดินอยู่กับดินนั่นเองนะคะ
ก็เลยนำท่านเอามาไว้ข้างล่างนะไม่ตั้งให้สูงอะไรอย่างนี้

อ่างที่ใส่น้ำเนี่ยพระแม่ธรณีเขาจะบีบมวยผมใช่ไหม
อ่างที่รับน้ำจากมวยผมของท่านเนี่ย
แตกไปแล้วใบหนึ่งก็แตกใบสองก็แตกใบที่สามก็ยังแตก
หนิงก็เลยเชื่อว่าเออไอ้ที่เราจัดหามาให้เนี่ย
ท่านคงยังไม่ถูกใจก็เลยเตรียมอ่างใหม่
เอาให้มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็บอกเลยว่ามูลค่าสูงมาก
สมค่ากับเกียรติของท่านด้วยเออ

เคล็ดลับการมูของพี่หนิงงานนี้บอกเลยว่าบอกหมดไม่มีปิด
แต่จะเป็นวิธีไหนยังไงไปฟังกันค่ะ

ไม่เคยปิดเลยว่าเวลาที่จะมูที่ไหนเนี่ย
หนิงจะกินมังสวิรัติก่อนสามวัน
หรือไม่ก็จะต้องเข้าห้องพระปฏิบัติธรรม

ก็ต้องนั่งแล้วก็ส่งผลบุญให้ท่านก่อน
นิงทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

มันไม่ได้ฝันเลยพิษดารฝันแค่ว่าเรากราบไหว้ท่านแล้ว
แล้วรู้สึกว่าท่านอยากจะลงมาอยู่ข้างล่างแล้วแน่นอนที่สุดแหละ
พระแม่ธรณียังไงก็ต้องอยู่ที่ที่ที่แผ่นดินพื้นดิน

วางท่านให้ถูกที่ยิ่งงูก็ยิ่งปัง
พี่แจ๊ควันไหนเราไปไม่รวมองค์เทพนะของพี่วุ้นเส้นมีอะไรนะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวเมาส์ออกมาแฉอดีตสามีของดาราดัง

อดีตสามีดาราดังซุ่มกินไฮโซหมดตัวเพราะเมียดาราฮุบสมบัติ

นั่งนิ่งว่างี้นะฮะซึ่งเพจเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใคร
แต่พออ่านปุ๊บคนก็เลี้ยวรถมาหาแม่นิงเลย
เพราะว่าเพิ่งจะเกิดเรื่องเกิดราวเกี่ยวกับการฟ้องร้องสามีเนาะ
งานนี้พี่หนิงบอกผ่านสื่อเลยว่าโอ้ยเพิ่งทราบเรื่องก่อนจะเข้างานเนี่ยเองน้องเอ้ย
ลั่นว่าความจริงก็คือความจริงคุณผู้ชมเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ยืนยันนะว่าตัวเองไม่เคยทำความเดือดร้อนให้กับใครค่ะ
จริงเรื่องทุกเรื่องนะคะหนิงว่าเขาก็ไม่ได้เขียนว่าเป็นชื่อใคร
แต่สมมุติถ้าใครจะมองว่าเป็นนิงอะ
ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ
ก็แรงเนอะแต่ก็อย่างที่บอกว่า เวลา เวลาเท่านั้น
นิงเชื่อว่าพี่ทุกคนก็มั่นใจนิงแหละ
คนที่รู้จักหนิงมั่นใจหนิงทุกคนจริงว่า ว่าไม่ใช่หนิงหรอก
ตามนั้นชัดเจนทุกคำเวลาไปสัมภาษณ์พี่หนิงเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะ
คิดยังไงพูดอย่างนั้นความจริงเอามาพูดแล้วแบบเวลาสัมภาษณ์
ครั้งที่หนึ่งก็พูดเหมือนเดิมครั้งที่สองก็พูดเหมือนเดิมเพราะว่าไม่เคยโกหก
ถูกต้องนี่แหละนะคนจริงนะคุณผู้ชมนะ